กลุ่มชายชะกันใช้ปืนจี้แล้วล็อกคอฟลุ๊ก
ฟลุ๊กเนี่ยอายุสิบหก คุณผู้ชมดูนะ อ่า ตอนเดินมานะ นี่ครับมาที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ค่ะ อันนี้ตอนเดิน มานะค่ะ
ฟุกอยู่ที่ร้านนี่แหละ อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละครับมาถึงปั๊บ ร้านอยู่ปากเกร็ดนะนี่มาแล้วมาแล้ว นี่ไง ครับ
จี้แล้วนะ คือที่มาเนี่ยโตกว่าฟลุ๊กทั้งนั้นน่ะ ฟลุ๊กได้สิบหกใช่ไหม ใช่ค่ะ ฟลุ๊กคือโสรสนะ
อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ แล้วเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งในสภาพแบบว่า โคม่าเออ น้ำลาย ฟูมปากฟอดฟอดฟอดฟอดฟอดแล้วอะน้ำลายฟูมปากเออ อุ้ย
ค่ะ เอาไปทิ้งที่ไหนแล้วธุรกิจผิดกฎหมายคืออะไรนี่ครับ ตำรวจทางหลวงเขาไปเจอนี่ฮะ นอนอยู่ตรงนี้เลย
ย้อนดูเหตุการณ์ก่อน สิบหก กันยายนที่ผ่านมากล้องวงจรปิดของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ในซอยอัมพรไพศาลตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ ผู้ชายกลุ่มนี้เป็นชายฉกรรจ์หกคน มาที่ร้านมาหาฟลุกหรือว่าเมื่อกี้ดอมบอกไปแล้วชื่อจริงชื่อโสรสอายุสิบหกปี นะครับ

ฟลุ๊กยังไม่ทันติดเครื่องรถเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้ชายเสื้อสีดำก็ควักปืนออกมาแล้วจี้ที่เอว
เนี่ยครับจังหวะนี้คุณผู้ชมเราวงให้ดูเดี๋ยวดูไม่ทัน
เอาปืนจี้ที่เอวของฟลุ๊กแล้วล็อกคอออกจากร้านไป
ระหว่างพาตัวฟลุ๊กไปคุณผู้ชมครับมีผู้ชายสวมเสื้อสีฟ้าก็คือนาย
สุระชยันภัยทยทัศน์อายุยี่สิบหกปี
เป็นแก๊งเดียวกับผู้ก่อเหตุมาด้วยกัน ตะโกน โวยวายโวยวายเปิดเสื้อโชว์ปืนที่เอวบ้าง อ่า ใช่
ทำให้ผู้ชายเสื้อสีดำไม่พอใจครับจึงยิงปืนใส่นายสุรชัย
ล้มลงฮะ เอาล่ะ เออ เดี๋ยวมันจะมีมุมที่แบบเห็นว่าสุรชัยเสื้อยืดฟ้าน่ะล้มลงด้วยนะ
เนี่ยมันชุนละมุนวุ่นวายแล้วล่ะนะครับ
แล้วกลุ่มคนที่เหลือนะฮะกลุ่มคนที่เหลือก็พาฟุ๊กไปขึ้นฟอร์จูเนอร์ไปแล้ว
กลับรถกลับรถกลับรถ ขึ้นฟอร์จูเนอร์ไปแล้วขับหนีออกไป
ทิ้งนายสุรชัยเอาไว้ในที่เกิดเหตุโดยไม่เหลียวมาดูแม้แต่น้อย

ก็นี่ไงคือเขาก็เชื่อว่าผู้ชายเสื้อยืดฟ้าคนนี้ค่ะ
สุรชยันเนี่ยเอ๊ะเป็นเหมือนกับนกต่อหรือเปล่า
แล้วทีนี้พอมาจังหวะแบบเอาตัวฟุ๊กไปเนี่ยจะขัดขืนหรือเปล่า

เหตุเกิดขึ้นตอนบ่ายโมงครับคุณผู้ชมไปต่อไปต่อกระทั่งสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มวันเดียวกันตำรวจทางหลวงไปเจอฟลุ๊กถูกทิ้งอยู่ที่ข้างถนนมอเตอร์เวย์
นนห่างจากจุดเกิดเหตุไปหกสิบกิโลเมตรครับ
สภาพที่ไปเจอฟลุ๊กนอนหมดสติอยู่ที่พื้นย่าริมถนนเนี่ยครับ
คุณผู้ชมฮะนี่อยู่ตรงนี้เลย

อาการสาหัสน้ำลายฟูมปากฟอดฟอดฟอด

แล้วต่อมานะตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุหนึ่ง
คนคือนายกิติพรบัวน้อยอายุสามสิบเก้าปี

แจ้งเขาหาไว้ก่อนเลยพยายามฆ่ามีปืนและพกปืน

ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
ส่วนสาเหตุตำรวจพุ่งเป้าไปที่เรื่องการทำผิดข้อตกลงในธุรกิจสีเทา

นอกจากจะซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองแล้วเนี่ย

แล้วก็ทำงานกับเว็บพนันออนไลน์

มียอดเงินเข้าบัญชีฟลุ๊กสามแสน
แต่ฟลุ๊กไม่ส่งเงินให้เว็บ
อุ๊บอิ๊บเอาไปใช้เองก็เลย

ชัวร์ล้มแล้วล้มแล้วนี่ เออ เฮ้ยยิงกันริมถนนงี้เลยเหรอ ก็นี่ไงถึงบอกว่าแค

ด้วยกันหกคนอะอ้าวโดนยิงร่วงลงไปเลย ตอน แรกที่ นี่
ภาพออกมามันก็เลยถามว่าอ้าวแล้วมันยิงกันเองเหรอ
พวกเดียวกันเหรอ เออ เนี่ย สุรชัยล้มไปเลย

มังกรดอมจำได้ไหมน้ำแข็งจำได้ไหม ที่มีผู้หญิงใส่ชุดพริตตี้มาลงในตู้ปลา เออ ข่าวนี้ดอมจำได้แม่น มีพริตตี้

สี่วันแล้วไม่เจอไปไหนอะร้านปลามังกร

จะเป็นคนเดียวกับที่ก่อเหตุหรือเปล่า
อันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ ครับ

นายบุญเลิศไปขอความเป็นธรรมที่เพจสายไหมต้องรอด

พาคุณตาไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปราม
เพื่อขอให้กองปราบโอนคดีมาดูเถอะนะ
เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรม
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนมีอิทธิพล
แล้วอาจจะเกี่ยวพันกับคนมีสีในพื้นที่ครับ
รถชนตายอะพูดกันตรงๆนะครับเนี่ย เหมือนอำพราง เหมือนอำพรางนะครับ ถ้าเกิดเขาตายไปก็จะไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนึกว่ารถชนตายมันปล่อยไว้ไม่ได้หรอกครับมันมันป่าเถื่อนเกินไปเหมือนจะอำพราง
ไปอุ้มคนไปอุ้มแล้วนี่เด็กสิบหกเอง คือเด็กสิบหกเนี่ยมันยังไม่รู้เรื่องหรอกครับว่า
อะไรถูกผิดเท่าที่ควรนะครับก็ยังเด็กเกินไป

คุณเอกพบเนี่ยเดี๋ยวก็จะพาคุณตาของฟลุ๊กเนี่ย
ไปร้องทุกข์ที่กระทรวงยุติธรรมนะ

และจะให้ช่วยติดตามคดีให้ด้วยครับ
อันนี้ต้องตามล่ะมีหลายอย่างที่เราสงสัย

เสื้อฟ้าคือใครเกี่ยวพันธุ์ยังไงกับฟุ๊ก

หายไปอีกแล้วฟลุ๊กอะ
โดนทำแบบนี้แท้จริงแล้วด้วยสาเหตุอะไรต้องตาม